คุณผู้ชมคะขออุบัติเหตุอีกสักข่าวหนึ่งได้ไหม

สภาพรถเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยอะ เดี๋ยวดูนะคะ
ดูกันหน่อยคุณผู้ชมโอ้โห นี่ค่ะสภาพรถนี่คือฉีกขาดหมดเลยนะ
พังยับอยู่ตรงกลางสะพานแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเจอผู้เสียชีวิตนะครับ
ตอนแรกจะให้คุณผู้ชมดูสภาพรถก่อนนะรถมันเละขนาดนี้
จะมีคนรอดไหม คุณผู้ชมหลายคนเห็นนะรถมันฉีกออกเลยอะ โอ้โห ใช่
คุณดูสิเห็นเบาะข้างหลังเลยอะ ฉีกจนไม่เหลือว่าเป็นรถเลยอะใช่ค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้คุณสืบสกุลไม่ได้มีปาฏิหาริย์คือบางคนบอกว่าเวลาที่เรานำเสนอข่าวนี้ครับ
ก็จะให้ดูว่ามีคนรอดชีวิตใช่ไหม
แต่เหตุการณ์นี้ค่ะ มีคนเสียชีวิตสองราย ตายสอง
ใช่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งเนี่ยนะคะสาหัสด้วย
เป็นผู้ชายทั้งหมดสามคนเลยค่ะคุณผู้ชมคือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
เจอคนเจ็บที่นอนหายใจรวยรินอยู่ก็ต้องรีบประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งรักษาพยาบาลนะคะเพราะเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วแหละ
ภาพสามมุมจังหวะที่เกิดเหตุคือตอนที่รถวิ่งมาเนี่ย
ตั้งแต่รถวิ่งมาแล้วจนไปชนกับตรงราวสะพานเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยโอ้ยเสียงมันดังสนั่นหวั่นไหว
ทีนี้ถามว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย ผู้เสียชีวิตคือใคร
เขาบอกยังไม่ทราบชื่อค่ะเนื่องจากยังไม่ได้เจอเอกสารประจำตัว
รู้แต่คนเจ็บคนเจ็บเนี่ยชื่อจำนาน
นามสกุลเศษอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวกัมพูชา
แล้วเจอสมุดเล่มทะเบียนรถค่ะที่มีนางสาวชนาการเข็มทองเนี่ย
เป็นผู้ครอบครองเจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน
ทีนี้พอไปคุยกับชาวบ้านนะชาวบ้านเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุอะ
นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านตรงหัวสะพานใช่ไหมรถคันนี้พอมาถึงอะ
ตลบมาเลยค่ะไปโคร่มชนกับราวสะพาน

ตอนนี้ตำรวจสภบ้านกร่ำเนี่ยอยู่ระหว่างตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ